ครศรีบอกว่าฝนตกหนักเนี่ยนะพี่เบิร์ดดอม
ติดต่อกันสามวันแล้วนะคะ

มันมีคลิปหนึ่งค่ะที่ชาวโซเชียล

ใครล้างบันได พี่เบิร์ตบอกว่านึกว่าใครล้างบันได

นี่คือน้ำป่าจากเขามหาชัยนะคะ

เป็นพระประจำมหาวิทยาลัยราชพัฒนครศรีธรรมราช

เขาบอกว่าเป็นน้ำที่กำลังระบาย

ถ้าคนไม่รู้จักแล้วไปถึงเนี่ยนะ

เป็นจุดถ่ายรูปอะไรแต่ไม่ใช่นะ

นี่อยู่ในมหาวิทยาลัยราชพัฒน์ของ

คือคุณผู้ชมรู้ไหมคะ

เขาบอกว่าไม่เป็นไรเรียกว่าน้ำท่วมเนี่ย

ก็เลยทำให้ทางมหาวิทยาลัย
เขาต้องมีการประกาศปิดการเรียนการสอนไปหนึ่งวันนะคะ

เพราะว่าน้ำป่าเนี่ยเวลามันมาเนี่ยโอ้โห

คลิปที่สองก็นครศรีเหมือนกัน

แต่ถ้าเล่นอย่างนี้ใส่เสื้อชูชีพหน่อยก็ดีนะ
เนี่ยค่ะเขาก็เลยบอกว่าลงร่องแก่งกันเลยแบบนี้ดีกว่านะคะ
คุณหวานเจ้าของคลิปบอกว่าเขาเป็นคนท่าสาราที่นครศรีนะคะ
แล้วก็เป็นคนถ่ายคลิปด้วยนะคะบอกว่า
เกิดมายี่สิบกว่าปีเคยเห็นน้ำท่วมในเดือนห้า
ปกตินี่เดือนห้าหน้าแรงใช่ไหม
แต่นี่ไม่ค่ะน้ำท่วมในช่วงเดือนห้าเดือนเมษา
เกิดมาเนี่ยเคยเห็นสองครั้งก็คือปีห้าสี่กับครั้งนี้นะคะ
ปกติแล้วเดือนห้าเนี่ยจะเป็นช่วงที่แบบท้องฟ้าแจ่มใส
นี่กลายเป็นว่าเห็นไหมคะ น้ำท่วมที่ท่าสารานครศรี
ปีนี้อะไรที่เราไม่เห็นก็ได้เห็นนะ ใช่
เมษายังมีอากาศหนาวมาอยู่เลยก่อนหน้านี้นะฮะ